คนนี้มาเดี่ยวเคลียร์เดี่ยวหน่อยละกัน
เฮียป้องนวัดคุณผู้ชมค่ะเช็คคิวงานนะ
ไม่ค่อยอยู่ในไทยนู่นอยู่อังกฤษ
ไปทำไมที่อังกฤษมันมีอะไร
เออแล้วบินบ่อยซะด้วยแหมทำอย่างกับอังกฤษเป็นปากซอย นี่ไง
เคลียร์หน่อยดีกว่าคุณผู้ชมชาวเน็ตเนี่ยจับ
สังเกตว่าหลังนะเช็คอินถี่เหลือเกินอังกงอังกฤษเนี่ย
บินเก่งจนมีข่าวมาว่า
ป้องนวัดพิธีกรเศรษฐีป้ายแดงของช่องไทยรัฐทีวี
เรานี่นะซุกใครไว้ที่นั่นหรือเปล่า
เราก็ได้คำตอบจากปากของเฮียมาแล้วคุณผู้ชม
ที่ไปเนี่ยนะเพราะว่าเฮียเนี่ยใจจะขาด
อยากจะไปหาเขาไปไหนอะนี่สนามบอล

คือเฮียป้องเนี่ยเขาชอบฟุตบอลแบบชีวิตจิตใจอยู่แล้วคุณผู้ชม
ในแต่ละปีจะไปครั้งสองครั้ง
ยืนยันนะที่ขยันบินเก่งไม่ได้ไปลงหลักปรักฐาน
กับใครที่นั่นหรอกส่วนภาพที่ลงในโซเชียลลง
เลบ้างเรียลไทม์บ้างบางทีกลับมาแล้วเป็นอาทิตย์เพิ่งลงก็มี
ส่วนสาวยืนยันบอกว่าโอ้ยไม่มีรุ่นนี้ถ้าจะมีน่ะ
บอกแน่นอนไม่มาปิดหมกเม็ดไว้หรอกจ้า

แล้วก็ไปทำกิจกรรมไม่มีไม่มีจะชอบไปชอบ
เขาก็เชิญเราไปอะไรอย่างนี้เราก็ไปอยู่แล้ว
แล้วที่มีสายดูบอลอยู่แล้วด้วยแค่ไปทุกปี
ก็มาลงอะไรบางที เป็นคนไม่ลงรูปบ่อยด้วยรุ่นนี้แล้วไปไหนมีอะไร
เรื่องราวหัวใจกับหนุ่มคนสนิทเรายังต้องใช้คำนี้เนาะ
เห็นหนุ่มไม้เขาขยันโชว์กล้ามซะละเกิน
ซิกแพคก็ลงให้แจ๊กกะลีนเนี่ยแคปรูปมาเซฟบ่อย
บ่อย ห่วงหรือเปล่าคะปุ๊กลุ๊ก
งานนี้ปุ๊กลุ๊กบอกเลยว่าพี่หนูไม่ห่วงเลยค่ะ
หนูเองเนี่ยเป็นคนขยันเลยขยันเชียร์

แล้วก็เข้าใจว่าคนออกกำลังกายแล้วมีคนชมว่าหุ่นดีมันเป็นอะไร
แรงบันดาลใจให้เราแบบดูแลตัวเองอีกคุณผู้ชม

ลุ๊กบอกว่าก็เรื่อยค่ะไม่ได้ว่าหวือหวาอะไร
ชมไปถึงไม้ด้วยบอกว่าไม้เนี่ยเสมอต้นเสมอปลาย
ตั้งแต่วันแรกที่รู้จักกันเป็นยังไง
วันนี้ก็ยังน่ารักเหมือนเดิม เลย เออ เฮ้ย หวาน อะ
ก็ไม่ได้มีอะไรแบบหวือหวาแต่ว่าก็
คือเขาก็เป็นคนที่แบบเสมอต้นเสมอปลายในตลอดมา

ทุกอย่างก็ยังเหมือนเดิมมันมีความรู้สึกที่เราไม่ต้องเป็นคนอื่น
แล้วก็ค่อยๆเรียนรู้จักกันไปทีละก้าวทีละก้าวอะไรเงี้ยหนูชอบหนูเชียร์ เชทอดเชทอดมันแบบมันเป็นสีสันแห่งวงการบันเทิงไม่ห่วงห่วงทำไมมันก็แค่ซิกแพค
เราก็ไม่ได้ไม่ไม่โชว์เราก็ตลอดอยู่ เดี๋ยวถ้าเราว่าเขาเดี๋ยวเราจะแบบไม่มีพื้นที่ที่เราจะได้ลงของตัวเอง สมกับเป็นนางงาม

ก็ไม่รู้จะโฟกัสอะไรเลยอะ คือใจเราก็แบบว่านึกใน ใจเล่นๆนะ คะอุ้ย อยากน่า อยากเป็นน้องหมา อะไรนะ น่าจะเป็นสีสีบลอนด์ นะคะเหมือนสีผมแล้วแต่ว่าน่ารักน่าดูมาก นะคะ โอ เออ ค่ะ อืมอ่านี่นี่นี่รูปน้องหมาหมาเขาสีอะไร หมาเขาสีอะไร เออเออฮะ อ๋อนั่นกางเกงเขาค่ะ หมาหมาเขาสี แดงหรือเป้ ล่าเห็น ป่ะหมาสีแดง อ๋อ เออ แหมแซวเล่นนะคะแต่ ว่าใดๆ ขอบคุณคุณไม้ภัทร เดชด้วยนะคะ มาดู อุ้ยแต่ละคนค่ะ ค่ะ